ก็ยังปรับตัวได้ขึ้นได้ค่อนข้างดี

ปรับขึ้นต่อเนื่องก็ถือว่าห้าวันทำการ
ติดต่อเนื่องนะเขียวทุกวันเลย

ก็คงจะไม่มีหุ้นกลุ่มไหนที่จะ
คึกคักนะครับมีการซื้อขาย

เมื่อวานร้อนแรงมาก ร้อนแรงมาก
ซึ่งทางฝั่งผู้บริหารคุณพิชโพธารามิก
ก็ได้ตั้งโต๊ะ

ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมา

ถ้าพูดในเรื่องของสตอรี่ต่าง

ต้องเรียกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยครบเครื่องไหมครับพี่นิด
ครบเครื่องครับครบเครื่องเรียกว่าเริ่ม

แต่ว่าด้วยสังคมพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน
นะครับมาใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้น
ตัวที่เป็นโทรศัพท์พื้นฐานโทรศัพท์บ้านก็
คนก็ใช้น้อยลงกลายเป็นผลประกอบการออกมาขาดทุน

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ปรับโครงสร้างธุรกิจ
เปลี่ยนตัวเองจากที่กำลังตกอยู่ในภาวะลำบาก

ใช่นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้บริษัทเทิร์นอลาว

และจากมีกำไรก็กำไรก็เติบโตเรื่อยนะฮะ ถูกต้องครับ
จากร้อยล้านกำไรต่อปีเป็นหลักสามสี่พันล้านต่อปี
ใช่นะครับก็เรียกว่าหลังจากนั้นบริษัทเองเนี่ย
ก็เรียกว่าอยากจะมีมือถือใบอนุญาตของตัวเอง
คือหมายมาในคงไอทีแล้วก็ต้องมีโมบายด้วย

นะครับก็เข้าประมูลใบอนุญาต เมื่อปีที่แล้ว สี่จี
ครับเมื่อปลายปีใครจำได้ก็ที่ทำให้ทั้งขึ้นพันแปดขึ้นเก้าร้อย
ราคาประมูลเนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดเลย
กว่าที่หลายคนคาดการณ์เลย
โดยแจ๊สเองตอนนั้นที่ประมูลไปได้ขึ้นเก้าร้อย เจ็ดหมื่น ใช่

ล้านแล้วก็ในขณะเดียวกันสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้จบด้วยดี
ไม่จบ ด้วยดี ปล่อย เพราะว่าหาแหล่งเงินทุนไม่ได้
นะครับก็หลังจากนั้นบริษัทก็
เพราะว่าราคาหุ้นนี่พอเอ๊ะโอ้โห

มั่นใจแล้ว เพราะว่าคุณไปได้ใบอนุญาต

ราคาหุ้นเนี่ยตกต่ำนะครับ
จากเจ็ดบาทแปดบาท
ลงมาเหลือสามบาทห้าสิบนะครับ
ก็เลยต้องใช้การซื้อหุ้นคืน

ก็เรียกว่าประกาศซื้อหุ้นคืนไปล็อตหนึ่ง

ผู้บริหารเนี่ยประกาศรับซื้อหุ้นอีกที่ราคา เจ็ด เจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์
ใครที่ขายไปตอนห้าบาทก็แหมนะ

พี่นิดและเนี่ยที่วันนี้ที่บอกว่าตั้งโต๊ะนะ
ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นกฎระเบียบนะ
ของทางการที่เรียกว่าอยากให้ผู้ถือหุ้นรายย่อย
ผู้ถือหุ้นทั่วไปได้มีโอกาสตัดสินใจไง
ว่าอยากจะถือหุ้นบริษัทนี้ต่อไหม
หรือว่าจะตัดสินใจออกจากบริษัทนี้ไหม

เพราะว่าต้องการให้ผู้ถือหุ้นทุกคนรับความเป็นธรรม
อ่าเพราะงั้นก็คือเสมอภาค
ก็ใครจะขายก็มารับซื้อ
การตั้งโต๊ะนี่คือเอาโต๊ะมานั่งดินเนอร์กันเลยหรือเปล่า ใช่เลยอย่าง
เอาโต๊ะมาเรียงกันเลยนะ
ใช่ใครอยากขายมารับซื้อหมด
อันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของแจสมินเนี่ย
สิ่งที่เรามองคงยังไม่จบแค่นี้นะ
หลังจากตั้งโต๊ะซื้อหุ้นคืนแล้วเนี่ย

แสดงว่าคุณพิษเองผู้บริหารของแจ๊สเองจะต้องมีแผนอะไรต่อไป
ทำเทนเดอร์ครั้งนี้ก็เพื่อความคล่องตัว
ความมีประสิทธิภาพในการบริหาร
แสดงว่าท่านต้องมีอะไรเนี่ยที่คิดการไกลแล้วล่ะ
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคนหลายคนถือหุ้นแจ๊สบ้างนะครับ
อาจจะขายไปก่อนหน้าก็แล้วแต่คนที่ถืออยู่ตอนนี้ครับพี่นิด

ทางพินิจควรมองว่ายังไงดีครับสำหรับในการที่จะให้ขายคืนเข้าไปหรือว่าจะยังถือต่อ
ผมเองผมคิดว่าถ้าเป็นนักทุนรายย่อยนะครับ

ตรงนี้เนี่ยถ้าจะขายขายทำกำไรก่อนก็ได้เพราะว่าต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องรอดูแผนก่อน

นะครับว่าแผนการลงทุนแผนการหาพันธมิตรนั้นจะเป็นอย่างไร

นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีความไม่แน่นอนแฝง

แต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนหลายนักลงทุนหลายคนเนี่ย

รวมถึงการมีพันธมิตรจากต่างชาติเข้ามาด้วยนะ

แล้วก็ยังมีพันธมิตรต่างชาติเข้ามาด้วยผสมด้วยโอ้โหสามปาร์ตี้เลย
แต่ว่าในฐานะนักลงทุนถ้าสมมุติว่าบอกว่าราคานี้พึงพอใจแล้ว
ก็อาจจะขายให้เข้าไปก่อนก็ได้
ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับซึ่งทำให้ตลาดหุ้นเราหรือสำหรับนักลงทุนเอง
ที่มีความที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับหุ้นเนี่ย
มีหลายเรื่องให้ติดตามนะครับทั้งตั้งแต่ในเรื่องของที่เราเล่าไปแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเทิร์นอลาของหุ้นตัวเองนะครับการที่จะซื้อหุ้นคืน
ของเขาก็ ครบเครื่องทีเดียว เรียกว่าครบเครื่องเลย
วันนี้ก็คงจะกลับไปที่สถานีนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ ครอบครัวบัวหลวงอบอุ่นเสมอเลย